ยอดมาจากข่าวใส่ไข่ของพี่มดดำเมื่อย้อนไปเมื่อเดือนที่แล้วนะคะ
ที่บอกว่าสาวแต้วเนี่ยเลิกกับหนุ่มต้นไปนะคะ
ตอนนั้นเราก็นำเสนอเลยสามท่านนะคะ

มีคนแรกไฮโซหน้าเป๊ะรวยล้นฟ้า
คนที่สองไฮโซหน้าหล่อเพิ่งเลิกกับดาราสาวหมวย
คนที่สามไฮโซรอยสักใช่ไหม

ล่าสุดคุณผู้ชมดิฉันขอเคลมเลยละกันนะคะ

ไม่ก็คือมันมีข่าวมาจริงคุณผู้ชมที่นำเสนอนะคะ
แล้วก็เมื่อวานนี้ค่ะพี่มดดำแองจี้

แล้วก็เพื่อให้เคลียร์ชัดเจนเช็คมาแล้วนะคะ สรุปแล้วก็คือว่าคุยกันจริง อ่า คุณแต้วณฐพรนะคะ กับไฮโซปนัยเดี๋ยวให้ดู ภาพปะ นัย คุยกับ ใครคุยกับ ใคร อ้าว อ่า ไฮโซป นัยเป็นใครพี่แจ๊ค
ปะไนพรประพานี่ท่านนี้นะคะ

เป็นน้องของไฮโซโพกใช่ไหม

ซึ่งจริงเขาก็ทำธุรกิจของเขาส่วนตัวเนี่ยแหละค่ะ

เห็นไหมช่วงนี้แต้วเขาเต้นต้นนู่นนั่นนี่
คือปะไนเนี่ยเขาทำเกี่ยวกับวิ่งมาก่อนหน้านี้นะคะ

เห็นว่าเคยมีภาพนะเพราะว่าก่อนหน้านี้
โซปาไนเขาเป็นแฟนกับคุณวุ้นเส้น
ฉันก็เห็นหลายภาพที่คุณแต้วไปงม
ไปงานกับคุณวุ้นเส้นมีภาพคู่กันอะไรด้วยเอายังไง

ก็ได้รับการยืนยันแล้วนะคะ

ใช่นะคะแล้วตอนที่เลิกก็เลิกด้วยดีนี่แหละค่ะ
ระหว่างคุณวุ้นเส้นแล้วก็ไฮโซปาไนค่ะ
ซึ่งล่าสุดนะคะคุณเต๋าค่ะ
คุณเต๋าซึ่งเป็น พี่สาว ของคุณแต้วณฐพรค่ะพี่ สาวอา
ก็เล่าเรื่องราวอธิบายสั้นคร่าวนะคะ
ก็บอกว่าคนเรามันเลิกกันไปแล้วนะคะ
แล้วก็คือน้องแต้วเนี่ยนะคะเหมือนแบบว่าพอเลิกกันไปสักพักนึงแล้วนะคะ
ก็เหมือนมีคนมาคุยด้วยก็ไม่อยากจะทำให้แฟนเก่าซึ่งคบกันมานานสิบสี่ปี

ก็ได้มีการบอกเก้าเล่าสิบให้กับแฟนเก่าฟังว่ามีคนมาคุยกันนะคะ
แล้วซึ่งเรื่องดังกล่าวอย่างที่คุณเต๋าบอกนะคะบอกว่าคือจริงแล้วเหมือนมีการพูดคุยกันมาแล้วนะคะ
ทั้งพี่วอซอก็คือวุ้นเส้นถ้าใครไปอ่านในคอมเมนต์นะคะ
จะไปเดินหน้าต่อส่วนคนอดีตคนรักของคุณไฮโซปนัยเนี่ย
อย่างคุณวุ้นเส้นที่คุณแต้วรู้จักกันเนี่ยคุณแต้วก็ไปบอกมาแล้วเหมือนกัน
เคลียร์กันไปไม่มีปัญหาอะไรกัน นะคะ
แต่ว่าเขาจะออกมาพูดออกมายอมรับกันตอนไหนนะคะก็ต้องรออีกสักครู่แล้วกันนะคะ
เพราะว่าอย่างที่ทราบช่วงนี้ก็คือโควิดนะคะดาราก็ไม่ได้มาออกวงอีวงอีเวนต์กันนะคะ
แต่ว่าในระหว่างที่รอเนี่ยสิมันมีคอมมงคอมเมนต์ที่ค่อนข้างจะหนักหน่วงอยู่พอสมควรโดยเฉพาะแต้วที่เจอคอมเมนต์ถล่มค่อนข้างหนักนะคะ
มันมีอยู่คอมเมนต์หนึ่งที่แบบมันเป็นการพาดพิงไปถึงแก๊งนางฟ้ากับแก๊งเฟอร์บี้
เขาบอกว่าแก๊งเฟอร์บี้เนี่ยฉกมาแล้วจากแก๊งนางฟ้าสองคน ก็คือจากของคุณคริสและจากของคุณวุ้นเส้น
ไฮโซเซนกับไฮโซประไนเขาบอกว่าแก๊งนี้น่าจะเปลี่ยนจากเฟอร์วี่เป็นเขมือบเป็นแก๊งเขมือบ
บอกว่าอยากจะฝากเตือนไปถึงอาเล็ก

เขาบอกว่าเหลืออยู่หนึ่งคนนะแฟนของอาเล็ก

เพราะฉะนั้นอาเล็กต้องระวังเต้ยเอาไว้เดี๋ยวไฮโซมาจีบ

เอาเป็นว่าทำใจเย็นดีกว่านะคะ